วันแห่งความหวังแบบนี้ก็เลยมีเรื่องเกี่ยวกับความหวังเรื่องราวดีมาฝากนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปเอาเลิกเอาชัย
การไปล่องเรือลอดใต้โบสถ

ซึ่งที่จะพาไปที่นี่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อยู่ที่ไหนอย่างไรตามทีมงานตลอดข่าวของเราไปเลยจ้า
ล่องเรือลอดใต้โบสถ์พิธีกรรมที่ไม่ได้มาพร้อมกับการสร้างโบสถ์ครั้งแรก
แต่เป็นเพราะความบังเอิญหรือเพราะอะไรนั้น
เราจะได้รู้ความจริงในตอนนั่งเรือลอดโบสถ์ที่นี่หนึ่งเดียวในสยาม
อุโบสถภายในวัดห้วยน้ำโจรจังหวัดพิจิตรหลังนี้สร้างขึ้น
ในขณะนั้นครับโบสถ์ที่สร้างเสร็จยังเป็นพื้นดินปกติ
พระครูพิมลปุญญาธรเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำโจร
ท่านมีแนวคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้วัดมีจุดเด่นท่าน
เจ้าอาวาสจึงให้มีการขุดใต้โบสถ์ให้ลึก
พอที่จะเดินลอดโบสถ์ได้ใช้เวลาสิบเก้าวันในการขุด
แต่เดินลอดโบสถ์ได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น
เพราะเมื่อฝนตกจะมีน้ำซึมออกมาไม่หยุด
ในเจ็ดวันที่ทางวัดพยายามสูบน้ำออกแต่ก็ไม่สำเร็จ
น้ำยังคงซึมออกมาอย่างต่อเนื่อง
ท่านเจ้าอาวาสจึงปล่อยให้ใต้โบสถ์มีน้ำ
และความคิดต่อมาก็คือมีน้ำก็ต้องมีเรือ
แล้วการล่องเรือใต้โบสถ์จึงกลายเป็นจุดเด่นของวัดห้วยน้ำโจรได้จริง
ตามความประสงค์ของพระครูพิมลปุญญาธร
เจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำโจรที่ต้องการให้เป็นพิธีกรรมสะดอกเคราะห์สำหรับสาธุชน
ล่องเรือและบวชให้มีต้องการให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจเป็นกุศโลบายให้ญาติโยมได้เข้าวัดมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วทำพิธีกรรมต่างๆจนสุดสุดท้ายอาตมาให้พาให้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมและเป็นเสริมกำลังใจคือลงหน้าหน้า
ให้และกรวดน้ำแผ่เมตตา ล่องเรือลอดโบสถ์เป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ของวัดห้วยน้ำโจรหนึ่งเดียวของสยาม

เพราะว่าที่ที่เดินรอดโบสถ์นี่มีประมาณไม่ถึงสามสิบมัดคานมั่ง
เดินมั่งแต่อัตมานี้เป็นหนึ่งเดียวในสยาม
มาสะดอกเคาะทุกปีไม่สบายใจ
หรือว่าเป็นอะไรทำอะไรไม่ค่อยได้
ก็มารอดโบสถ์แล้วก็จะดีขึ้น
เรื่องโชคลาภด้วยก็เรื่องสุขภาพร่างกาย
บางคนเข้ามาขอพรก็อะไรเขาก็ประสบความสำเร็จ
ถ้าเรามาแล้วเหมือนกับว่าเราไปรับขันห้ามารอดบทแล้ว
เราก็ดีขึ้นจากที่เรารู้สึกแย่นะ
ชาวบ้านที่มาล่องเรือลอดโบสถ์
ก็มีทั้งคนในพื้นที่และต่างจังหวัด
ทุกคนเนี่ยครับมาตามความเชื่อ
เพื่อทำพิธีกรรมสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
แก้ปีชงด้วยการถือขันห้า
นั่งบนเรือลอดโบสถ์ด้วยจิตตั้งมั่น
บูชาขันห้าอันนี้เป็นพิธีกรรม
บูชาขันห้าก็ตามกำลังวะ
ขันธ์ห้านี้มีไว้ ให้ญาติโยมเป็นอนุสติ
คือในร่างกายคนเราทุกคนไม่ว่าคนว่าสัตว์
จะมีขันห้า ขันห้ามีอะไรบ้าง
ก็มีรูปพิจารณาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ด้วยกันทุกคน
ให้บูชาขันห้านี้ตามกำลังวันเกิด
ต่อจากนั้นก็ถือขันห้าเพื่อขอขมากรรม
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดาและคุณครูบาอาจารย์
ขันห้านี้ค่อยๆลงบันไดขึ้นเรือลอดโบสถ์
นี้เป็นระดับขั้นแรกฝั่งคันนี้
เมื่อตอนที่ที่ขึ้นไปรอดโบสถ์นั้น
ทางรัฐเราไม่มีเครื่องทุนแรงมีแต่ให้เราท่านทั้งหลายทุกคนนั้น
มีความมนะความด้วยศรัทธาแท้
คนเราจะที่พึ่งผู้อื่นพึ่งได้ยากต้องพึ่งตัวเอง
อัตตาหิตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนฉันนั้น
ตนเราเป็นที่พึ่งจะเอาตัวรอดได้
ก็ต้องอาศัยตนเป็นต้นเหตุกำลังจิตเป็นต้นเหตุ
คำว่ารอดนั้นก็คือรอดจากทุกข์รอดจากโศกรอดจากโรคภัย
ไข้เจ็บสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลให้หายไปสิ้นไปหมดไปจากตัวเรา
ขอให้ทุกคนถือขันห้าเดินลงไปนั่งเรือ
ด้วยความมีสติท่องพุทธโธพร้อมใช้ความเพียรล่องเรือไปให้ถึงอีกฝั่ง โอ้โ ห นะสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่ก็มี โอ้ ย
ไปกันดูที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ใช่ค่ะยังไงใครดูตลอดข่าวก็ขอให้เอาเลิกเอาชัยกันไปก่อนโชคดีมีชัยวันนี้ด้วยละกันนะคะ